เหตุการณ์หนึ่งอุบัติเหตุที่ทำให้มีคนเสียชีวิตถึงห้าคน
คือรถกระบะเนี่ยเขาขับมาทางตรงแล้วรถเก๋งกำลังจะเลี้ยว

อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้คนในรถเก๋งเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ

ใช่ค่ะแต่ทีนี้พ่อของผู้ตายเนี่ยเขาก็มีการเปิดคลิปยืนยันว่า
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดจากที่รถเก๋งเลี้ยวมาตัดหน้ารถกระบะ
แต่เดี๋ยวไปดูกันค่ะกับภาพภาพนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวดูคลิปกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะรถที่เราวงสีแดงเนี่ยเป็นรถกระบะที่เขาขับมาทางตรง
แล้วคุณผู้ชมดูนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่เขาขับตามมา
เขาก็ขับปาดมานะฮะแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุใหญ่ตรงนั้นนะครับ
ใช่ค่ะเอาจริงรถสองแถวเขาก็บังอยู่จังหวะนั้นเหมือนกันนะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณถนนสายพิมานตลาดแคร์หน้าจุดบริการประชาชนที่บ้านตำแย
ตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
แล้วก็ในรถเก๋งเนี่ยนะคะหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนางสาวพาซินีกุลพิมาย
ทีนี้ค่ะคุณพ่อของนางสาวพาซินี
ก็คือนายอุดมกุลพิมายอายุ หกสิบหก ปี

แล้วก็เอาคลิปนี้มาต้องการที่จะขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาว
แล้วก็ผู้เสียชีวิตทั้งหมดที่อยู่ในรถเก่ง
เพราะก่อนหน้านั้นนะครับนายจักรพงศ์กงทอง

ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยให้การกับตำรวจไว้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถออกจากตัวเมืองพิมาย

แต่ระหว่างที่ขับรถมาด้วยความเร็วเขาก็ยอมรับว่าเขาขับเร็ว
แต่มีรถเก่งคู่กรณีคันสีดำกลับรถกระทันหัน
ทำให้รถกระบะของเขาเบรกไม่ทัน
พุ่งชนรถเก๋งเข้าอย่างจังเขาอ้างไว้แบบนี้
อันนี้เป็นข่าวที่ออกมาตอนแรกที่คนขับกระบะให้ข้อมูล
แต่ทีนี้คุณผู้ชมจากที่คุณผู้ชมเห็น

บอกว่าเนี่ยกล้องเนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจนเลย
รถเก๋งของลูกสาวเนี่ยไม่ได้เลี้ยวตัดหน้ารถกระบะ
ระยะกระชั้นชิดแบบที่เป็นข่าวตอนแรกไง
แล้วเจ้ารถกระบะมันขับแซงซ้ายแซงขวา
แซงไปมาแบบนี้คือขับซิ่งอยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็ก่อนที่จะถึงจุดที่รถเก๋งสีดำขับเลี้ยวมา

คือถูกรถกระบะคันนี้ค่ะเขาแซงสองแถวไป
แล้วก็เร่งเครื่องตรงไปด้วยความเร็ว
ทีนี้ก็เลยไปชนกับรถเก๋งที่เขากำลังจะเลี้ยว
เดี๋ยวดูระหว่างนี้ตรงนี้นะฮะ
ตรงนี้ ที่แซงขวาออกไปทับเส้นทึบเล็กน้อย

ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณพ่อของผู้ตายก็ยืนยันนะคะ
ว่ารถกระบะเนี่ยแซงมามาชนรถเก๋งของลูกสาว

ตัดหน้ารถกระบะแบบที่เป็นข่าวในตอนแรก
ซึ่งเมื่อเย็นวานนี้เนี่ยนะคะ
ทางญาติก็มีการประกอบพิธีชาปนกิจ
ศพผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนที่วัดบ้านวังหิน
ส่วนศพของนางสาวปนิสรามิตรเจริญ
ญาติก็ได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนา

โดยพิธีเริ่มขึ้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
นายอำเภอพิมายเป็นประธานในพิธีชาปนกิจหมู่

ก็มีชาวบ้านมีญาติของผู้ตายเนี่ย

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ

ญาติเขาก็มีการประกอบพิธีพร้อมกัน
ด้วยการก่ออิดบล็อกทำเป็นเมนชั่วคราวขึ้นมาสี่เมน

แล้วก็ใช้ฟืนทำเป็นกองฟอน
ญาติพ่อแม่พี่น้องก็ร้องห่มร้องไห้ใจจะขาดค่ะ

รับไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น

คนที่ขับรถกระบะเนี่ยไม่ได้มาร่วมงานเลย

คนที่ขับรถกระบะเนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะบวชหน้าไฟให้กับผู้ตายทั้งหมด